เช้าวันนี้มีผู้ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ถูกหมกทรายอำพรางเอาไว้
ในพื้นที่หาดจอมเทียนจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวชายที่
ก่อเหตุได้นะครับแต่ว่ายังภาคเศษอยู่
ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมอำพราง
แต่ว่าผู้ตายนั้นยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยก่อนจะชกอาจจะช็อกแล้วก็หมดสติไปนะครับ

ดูดตัว คิดได้ยังไงเอาทรายดูดตัว เอาทรายกบตัวจะได้มองไม่เห็นหรือยังไง ครับ เพื่อ เปล่าให้เพื่อเพื่อก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยทรายมันจะดูดดูดอะไรในตัวออกไป
ช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายน
มีพลเมืองดีแจ้งตำรวจสพเมืองพัทยา
ว่าพบศพพนักงานล้างจานร้านอาหารแห่งหนึ่ง

นอนเปลือยกายท่อนล่างอยู่ที่ริมชายหาด
และถูกอำพรางด้วยผ้าและสายที่กลบร่างผู้ตายไว้
โดยสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมง
ทันทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาถึงที่เกิดเหตุ
ก็พบรอยเท้าอยู่ข้างตัวผู้ตาย
แกะรอยตามรอยเท้าและใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็ไปพบกับนายวินัยหรือว่าวแท่งทอง

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
โดยตอนนั้นนายวินัยมีท่าทีพิรุษ
และถามตอบวกไปวนมา
แต่สุดท้ายเมื่อถูกเค้นถาม
นายวินัยจำนวนต่อหลักฐานและยอมรับ
ว่าตัวเขาได้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย
ที่ริมชายหาดและอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ร้อยเวรก็ไปเจอเจอคนร้ายเนี่ยคนนี้
นั่งอยู่หลบมุมลักษณะมีพิรุษนะครับ

กลิ่นตัวมีกลิ่นสุรากลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรเนี่ยเอ่อ
ตัวเขาก็เปลือทรายนะครับกางเกงก็ไม่รูดซิปนะครับ
เข็มขัดก็ใส่ไม่ครบรูเหมือนกับไม่ได้รีบอย่างนี้ครับ
ให้การวกวน สืบสวนก็เลยเชิญตัวมาสักถาม
ก็ ก็ตรวจหลายอย่างครับแม้ทั้งตรวจแม้กระทั่งดูในอวัยวะเพศ
ก็พบว่ามีมีทรายอยู่ในอวัยวะเพศด้วย
แต่เราก็เรียกได้เชิญทางพิสูจน์หลักฐานมาเก็บทุกอย่าง

สักถามก็ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
เขาเป็นคนที่ อยู่กับผู้ตายคนสุดท้าย
แล้วก็มีการร่วมประเวณีกันจริง
ส่วนสภาพศพที่นอนเปลือยกายท่อนล่าง
และถูกอำพรางนั้นทั้งหมดเริ่มจากการที่นายวินัย
ได้เดินไปพบผู้ตายนั่งหน้ามืดคล้ายหมดสติ
หวังดีไปหาน้ำโซดามาล้างหน้าให้
ผู้ตายในขณะนั้นมีอาการดีขึ้น

ด้วยการยอมมีเพศสัมพันธ์กันที่ริมทะเล
แต่ระหว่างการร่วมเพศผู้ตายเกิดอาการชัก
และดิ้นไปมาจนหมดสติ
ฝั่งนายวินัยเข้าใจว่าผู้ตายกำลังเล่นละคร
เพื่อรีดไถเงินในการร่วมเพศจึงเดินหนี
ส่วนทรายและผ้าที่กลบตัวผู้ตายนั้น
ให้ออกจากร่างกายไม่ใช่การอำพรางศพ
เห็นว่าป่วย มีอาการหอบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ว่า
ตอบแทนด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะครับ
คุณวิชัยนายวิชัยคนนี้นะครับตอบแทนด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็ทางนี้ไปมีเพศสัมพันธ์กับ ผู้เสียชีวิต

ผมขอขอน้ำไปเช็ดหน้าน้องให้หน่อย
เขาบอกบอกหนูมีแต่ มีแต่โซดา
แม้นายวินัยจะยังคงปฏิเสธการข่มขืน
จนเป็นเหตุให้สาวรายนี้ถึงแก่ความตาย
แต่ตำรวจก็ยังคงต้องแจ้งข้อหาข่มขืน
และต้องรอทางแพทย์จากนิติเวช
เพื่อสรุปหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะมีการนำตัวนายวินัย
ไปขออำนาจศาลเพื่อฝากขัง

ว่านายวินัยคือผู้ต้องหาฆ่าข่มขืน
หรือนายวินัยคือผู้โชคร้าย
ที่ไปร่วมเพศกับพนักงานล้างจานสาวรายนี้

วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน